เป็นคลิปความรุนแรงตบตีกันนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานดูอยู่ด้วย
ก็ บอกลูกบอกหลานด้วยนะครับบอกลูกหลาน
คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผู้หญิงเนี่ย
จริงนัดจะไปเคลียร์กันเรื่องผู้ชาย

แต่สุดท้ายมันลงเอยด้วยความรุนแรง

โอ้ยมีคนดังอยู่นู่น มึงอย่ามาปากเก่งกับพวกกูกูบอกแล้วมึงเอาคนมาเยอะขนาดกูก็ไม่ได้กลัว โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เด็กสาววัยสิบห้าปีนะครับ

เหวี่ยงลงกับพื้นเตะถีบตบตี

โดยสาววัยรุ่นที่แรงเยอะกว่า

จริงแล้วนะเธออยู่อีกตำบลหนึ่งเลยนะ

หากจากตำบลที่มาเคลียร์กันเนี่ย

นี่คือมาไกลแปดสิบกิโล

แม่ของเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะ

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านแก่ง

ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็ได้เปิดเผยบอกว่า

เล่นเกมออนไลน์และทีนี้เล่นเกมไปมา
ก็มีวัยรุ่นชายรุ่นเดียวกันอายุประมาณสิบห้านี่แหละครับ
เข้ามาเล่นในเกมด้วยจากนั้นก็มีการติดต่อพูดคุยกัน
และไอ้หนุ่มคนนั้นนะก็เหมือนจะมาแบบจีบ ค่ะ
เหมือนจะมาคบหาดูใจกับลูกสาว

ผู้ชายตรงนี้ที่มาเจอกันในออนไลน์ให้ระวังนะครับ
แล้วทีหลังมารู้ว่าหนุ่มผู้ชายคนนั้นนะฮะ
คือจริงแล้วเคยเป็นแฟนกับสาววัย รุ่นเสื้อ สีน้ำเงินคนนี้ วิ่งมาเอาเลยแหละ ค่ะ

และทีนี้ทำให้สาววัยรุ่นเสื้อสีน้ำเงินที่เป็นคนก่อเหตุไม่พอใจ
หาว่าลูกสาวแม่ไปแย่งผู้ชายของเขา
ก็เลยทักแชทนัดเคลียร์ที่ถนนริมอ่างเก็บน้ำ ที่แม่ท่าแพนี้นะครับ

ขี่กันมาระยะทางถึง แปดสิบ กิโลเมตร
พอมาเจอหน้าลูกสาวไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะ

หลังจากก่อเหตุก็มีการส่งข้อความมาเยาะเย้ย
แล้วก็นำคลิปนี้ไปลงในโลกออนไลน์นะครับ
ส่วนน้องวัยสิบห้าปีที่ถูกทำร้ายจริงเปิดเผยบอกว่า
สาเหตุที่ไปตามนัดก็เพราะอยากจะคุยให้มันจบเรื่องไป
ผู้หญิงด้วย กันไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องของการแย่งผู้ชาย ค่ะ
ตอนแรกคู่กรณีบอกว่าถ้ามาเจอกันเนี่ย

ยังไม่ทันพูดคุยกันเลยก็เข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วนะครับ
แต่ว่าเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายก็บอกว่า
ไม่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อ
ขอแค่ฝ่ายนั้นมาขอโทษก็พอใจแล้ว
เพราะตัวเธอเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
แต่ก็เป็นการฟกช้ำแบบนี้

ก็จิตใจไม่ดีเหมือนกันแต่ทีนี้ผู้เป็นแม่ของเด็กที่บาดเจ็บเนี่ย

ในการตามฝั่งของผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายเนี่ย
เข้ามาสอบสวนด้วยอีกนะครับ